วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่น่าสนใจนะครับ
เมื่อนุ่มทายาทตระกูลดังที่เป็นนักธุรกิจนะครับ
ได้เปิดตัวพักการเมืองใหม่ที่ชื่อว่าพักอนาคตใหม่นะครับ
ผู้ที่เปิดตัวก็คือนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
โดยได้ไปยื่นจดทะเบียนขอจัดตั้งพักกับกรกตเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับก็ได้ออกมามองการเมืองในช่วงเวลานี้
โดยบอกว่าพักประชาธิปัตย์เองก็คงต้องเตรียมตัวให้พร้อม
แล้วก็ทำงานทำการบ้านให้หนักมากขึ้น
เพื่อรองรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้น
แม้ว่าจะยังไม่แน่ใจว่าจะมีการเลือกตั้งใหญ่สอสอครั้งใหม่เกิดขึ้นหรือไม่
ตามที่หัวหน้าคณะคอสชเคยประกาศไว้ว่าจะมีในต้นปีหน้า

นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตรอง

ไทยซัมมิตกรุ๊ปและนายปิยบุตรแสงกนกกุลนัก

เดินทางเข้ายื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรคต่อกกตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยชูแนวทางสร้างการเมืองรูปแบบใหม่ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนมีความเท่าเทียม และมีส่วนร่วมในเวทีการเมือง โดยไม่ผูกขาด
กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งประชาชนเป็นเจ้าของพรรคผ่านการระดมสมองและระดมทุน
พร้อมยืนยันไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนนอก
และอประชาธิปไตยทุกรูปแบบ
เราหวังให้พรรคของเราชนะการเลือกตั้ง
เราเรามองทุกพรรคเป็นศัตรูทางการเมือง

เพราะเราแย่งทุกเสียงด้วยกัน นะครับคำถามที่สองก็คือหลังจากเลือกตั้งไปแล้วจะทำงานร่วมกับพรรคไหนอย่างไร ไม่รู้
เรายังไม่เห็นผลการเลือกตั้งแต่จากวันนี้จนถึงการเลือกตั้งเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อทุกคะแนนเสียง
แต่หลังจากการเลือกตั้งแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่สามารถบอกได้อย่างเดียวเท่านั้นเอง

ให้คนไทยไตรตรองเลือกคนดีเข้ามาบริหารประเทศ
และขอเตือนสติว่าหากก่อนหน้านี้ไม่มีกลุ่มกปปสออกมาเคลื่อนไหว
เรียกร้องให้รัฐบาลคืนอำนาจจนนำมาสู่การรัฐประหาร
ก็มองไม่ออกว่าสถานการณ์ของประเทศจะตกอยู่ในสภาวะไหน
ดังนั้นหากจะทำอะไรก็ขอให้คิดถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น
การมีพรรคการเมืองใหม่เพิ่มขึ้นทำให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องตั้งใจทำงาน
และกำหนดทิศทางนโยบายให้พักมีความเข้มแข็ง
และตอบสนองความต้องการของประชาชนมากขึ้น
ด้านนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ออกมาเตือนพักการเมืองทั้งใหม่และเก่า
อย่าท้าทายหรือทำอะไรล้ำเส้นที่กฎหมายกำหนด
เพราะบรรยากาศของประเทศกำลังดีอยู่
ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับร่างกฎหมายลูกว่า
ด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสว.

เตรียมรวบรวมรายชื่อให้ครบ ยี่สิบห้า คน
เพื่อยื่นเรื่องให้ประธานสนช.
ส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการได้มาซึ่งสว.
เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ
ส่วนกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอนั้น
สมาชิกสนชเกรงว่าจะกระทบต่อรถแมพการเลือกตั้ง
ตัดสินใจไม่ยื่นตีความ